เป็นพิธีกรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกับเด็กทารก
เขามีพิธีกรรมความเชื่ออย่างไรบ้างนั้น

คุณผู้ชมครับตามความเชื่อของคนไทย
แม่ซื้อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกาย
ที่อยู่ติดตัวเด็กทารกทุกคนมาตั้งแต่เกิด
ซึ่งคนโบราณก็จะมีการจัดพิธีกรรมต่างเพื่อต้อนรับ
และคอยจัดการกับแม่ซื้อของเด็ก
ที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละภาคของไทย
วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกคนไปดูพิธีกรรมโบราณ
เกี่ยวกับเด็กทารกพิธีกรรมจะเป็นอย่างไรบ้าง

เริ่มกันที่พิธีกรรมแยกแม่ซื้อจากเด็กของภาคอีสาน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็นพิธีกรรมที่มีชื่อว่า
พิธีแยกแม่ซื้อออกจากเด็กหรือมีอีกชื่อหนึ่ง
นั่นก็คือพิธีบำบัดพิษแม่ซื้อของภาคอีสาน
โดยพิธีกรรมนี้ชาวอีสานนิยมจัดขึ้นให้เหล่าเด็กทารกที่โดนแม่ซื้อ
สำแดงฤทธิเดชอันไม่พึงประสงค์ใส่ เช่นทำให้อาเจียน ทำให้เจ็บป่วย
ทำให้ร้องไม่หยุดโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นต้น
ซึ่งพ่อแม่ของเด็กทารกจะเชิญผู้ใหญ่ในบ้านมาทำพิธีกรรม
แยกแม่ซื้อออกจากเด็กโดยจะใช้ข้าวของต่างๆเช่นตุ๊กตา
นำมาใส่ไว้ในเปรย์เพื่อเป็นตัวแทนของเด็กทารก
แล้วจะนำตุ๊กตาตัวนั้นใส่เปรย์ไกวไปมา
พร้อมทำพิธีบอกกล่าวแม่ซื้อ
เพื่อให้แม่ซื้อไม่มาสำแดงฤทธิเดช
ให้โทษกับเด็กทารกภายในบ้านอีก
ต่อกันที่พิธีกรรมขึ้นเปรย์บูชาแม่ซื้อของภาคใต้

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่
เป็นพิธีกรรมโบราณของทางภาคใต้
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีชื่อเรียกว่าพิธีกรรมขึ้นเปลบูชาแม่สื่อ
ซึ่งจัดขึ้นเพื่อต้อนรับเด็กเกิดใหม่นั่นเอง
โดยคนโบราณจะจัดพิธีกรรมนี้
เพื่อบอกกล่าวให้ผีบ้านผีเรือน
ให้คอยปกป้องคุ้มครองเด็กทารกให้ปลอดภัย
โดยครอบครัวของเด็กจะนำอาหารคาวหวานผลไม้เหล้าขาว
มาเลี้ยงถวายแก่ผีบ้านและแม่ซื้อ
เมื่อจบการทำพิธีกรรมถวายของเส้นไหว้
ก็จะถึงการทำพิธีเก็บเงินเก็บทอง
ซึ่งพิธีนี้จะต้องทำนอกบ้านเท่านั้น
ทำเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเด็กทารก
อีกทั้งเป็นการมอบเงินรับขวัญสมาชิกตัวน้อยอีกด้วย
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นพิธีกรรมโบราณเกี่ยวกับเด็กทารก
ที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ซึ่งพิธีกรรมทั้งหมดเป็นความเชื่อของคนในแต่ละท้องถิ่นเพียงเท่านั้น